ในห้องเรียนนี้หน่อยนักเรียนตอบคุณครูด้วยศัพท์แบบนี้ฟังแล้วงงงงยังไงไปดูฮะ เวลาไปปัสสาวะนะห้ามไปปัส
สาวะนอกอาคารนะให้ปัสสาวะที่ห้องน้ำถ้าเราปัสสาวะ
นอกอาคารกลิ่นมันจะเหม็น มันจะ

มันจะอะไรอีก มันจะแง่มันจะแง่ มันจะแง่ แง่ครับ มันจะ เอ่อ มันจะแง
เขาว่ากันว่าไอ้มันจะแงดเนี่ย

คุณนึกออกไหม

เขาว่าอย่างนั้นจริงคุณชิสาคุณคนอีสานคุณเคยได้ยินไหม

แล้วดิฉันก็ไม่เข้าใจนะว่ามันหมายความว่ายังไง

กลิ่นไม่ดีกลิ่นฉุนคุณเคยได้ยินพวกพูดเป็นไง

มันเหม็นแงดไง เหม็นแงดอาจจะ

จมูก มันอธิบายไม่ได้อะมันคือเป็นไง ใช่ไหมคะ เอางี้คน
อีสานน่ารักทั้งนั้นบอกเรามาทีสิไอ้แงด
ที่คุณเคยได้ยินมันแปลว่าอะไรแบบน้องเขาไหมไอ้ที่แบบว่าแงดแล้วมัน
แล้วจริงครูเขาไม่ได้ถามไงครูบอกว่านอกจากมันเหม็นแล้วมันอะไรอีก
คือต้องตอบว่ามันสกปรก เออแต่เด็กนะตอบว่า มันจะเหม็นแล้วมันจะอะไรอีก
มันแงด มันจะแงด ดิฉันได้ละดิฉันได้อีกหนึ่งคำละ